ถามกันอยู่ในโลกออนไลน์ว่าเอ๊ะใช่ตำรวจจริงหรือเปล่านะครับ
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งโพสต์ภาพของผู้ชาย
ผมสั้นเกลียนแต่งกายชุดลำลองครึ่งท่อน

เหมือนกับตำรวจชุดสืบสวน นี่นะฮะ
แต่ไปลวนลามหญิงสาวบนรถตู้นะฮะรถตู้โดยสาร
ตอนที่เธอกำลังหลับอยู่แล้วก็หนีไปเลย
นี่เขาถ่ายภาพเอาไว้ได้นะฮะผู้ชายคนนี้นะครับ
ใส่เสื้อโปโลสีกรมท่ามีโลโก้ตราสัญลักษณ์ของตำรวจนะครับ
ด้านหลังของเสื้อเนี่ยพิมพ์คำว่าสืบสวนนครบาล
เผื่อพี่ที่นครบาลจะไปตาม
ถ้าไม่ใช่จริงก็ถือว่าไปเอาเสื้อเขามาใส่จากไหนก็ไม่รู้
นี่นะฮะ ผู้ใช้เฟซบุ๊คคนนี้บอกว่าไม่มั่นใจว่าผู้ชายคนนี้เป็นตำรวจจริงหรือเปล่านะครับ
แต่หลานสาวของเธอเนี่ยนั่งรถตู้โดยสารไป
ผู้ชายคนนี้นั่งมาด้วยแล้วมาแอบลวนลามในขณะที่หลานเธอหลับ
พอหลานเธอรู้ตัวหลานเธอก็บอกคนขับรถตู้
คนขับรถตู้ก็เปลี่ยนที่นั่งนะให้หลานเนี่ยมานั่งตรงอื่น
แล้วพยายามเลี้ยวรถเข้าสอนอทางหลวงหนึ่ง กองบังคับการแปด
ก่อนที่ผู้ชายคนนี้จะฉวยจังหวะ เปิดประตูรถแล้วก็ กึ่งเดินกึ่งวิ่งแล้วก็หนีไปเลย
นี่เป็นภาพบนรถตู้นะฮะที่ถ่ายภาพเอาไว้ได้
ส่วนนี้ตอนที่เดินไปเลยนะฮะ คือถามว่าทำไมถึงไปควบคุมตัวมาสอบถามกันไม่ทันเนี่ย
เพราะทีแรกตำรวจก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนก่อเหตุ ผู้โดยสารหลายคนบนรถ
หรือถ้าผู้ชายคนนี้ไม่ได้ก่อเหตุอะไรก็มาพบเขาหน่อยนะครับ
ข้างหลังเขียนสืบสวนนครบานนี่แล้วก็เดินไปเลยนะครับ
เราได้คุยกับเจ้าของโพสต์นะครับบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันอาทิตย์นะฮะ
ตอนนั้นหลานสาวนั่งรถตู้จากอรัญญประเทศจังหวัดสะแก้วจะมาลงที่เอกมัยในกรุงเทพ
หลานสาวนั่งเบาะหลังสุดริมกระจก แล้วก็ผู้ชายคนนั้นน่ะ ที่แต่งกายคล้ายตำรวจเนี่ย
มานั่งอยู่ข้างพอรถเริ่มออกเดินทางหลานสาวก็หลับฮะ หลับในรถอะ
มาอีกทีนึงก็ตอนที่รู้สึกว่ามีมือของคนเนี่ยล้วงเข้ามาในเสื้อ
แล้วคลำไปที่หน้าอก พอหลานสะดุ้งตื่นมาก็เจอผู้ชายคนนี้ที่นั่งข้างเนี่ย
ที่แต่งกายคล้ายตำรวจเนี่ย พอเขาเห็นว่าหลานตื่นก็เอามือออกมา
แล้วทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ หลานสาวตอนนั้นไม่กล้าส่งเสียงดัง ค่ะ
เพราะกลัวว่าคนร้ายจะมีอาวุธหลานก็เลยส่งแชทมาหาเธอนะ
แล้วเธอเนี่ยมีเบอร์คนขับรถตู้ น่าจะเดินทางบ่อยนะเกี่ยวกับคันนี้นะฮะ
เธอก็เลยโทรไปหาโทรไปบอกคนขับรถตู้นะครับ
คนขับรถตู้ก็เลยจอดรถแล้วก็เรียกหลานสาวให้มานั่งด้านหน้ารถ
แต่ยังไม่ให้ผู้ชายคนนั้นรู้ตัวนะ
หลังจากนั้นตัวของน้าของ เด็กผู้หญิงที่ประสบเหตุเนี่ย
ก็พยายามประสานตำรวจเพื่อให้ดักรอจะได้ควบคุมตัวคนก่อเหตุ
แล้วก็ส่งเบอร์หลานสาวให้ตำรวจเพื่อประสานงานกัน
หลานสาวก็ส่งมือถือให้คนขับรถแล้วก็มีการบอกพี่กัดนะ
ตำรวจก็รออยู่ จนกระทั่งคนขับรถตู้เนี่ย
เขาขับรถมาแล้วแล้วพยายามจะหาตำรวจ
แต่ตำรวจเนี่ยคิดว่าคนขับรถตู้เนี่ยคือคนก่อเหตุ
มันก็เลยมีการประสานงานกันผิดพลาดนะ
พอมาเจอตรงจุดที่เป็นมอเตอร์เวย์
คนขับรถก็จอดที่สอนอทางหลวงหนึ่งกองบังคับการแปด
แล้วตำรวจก็เหมือนกับจะมาดูตรงแถวคนขับรถตู้ก่อน
ว่าเอ๊ะใครก่อเหตุอะไรยังไงอันนี้ตามที่ข้อมูลที่เขาบอกนะ ค่ะ
สุดท้ายคนร้ายเนี่ยฮะฉวยจังหวะ เดินหนีไปเลยครับ
คิดว่ารูปค่อนข้างชัดเจนนะคะหนูซูมแล้วที่หนูลงเฟซบุ๊กไป
ค่อนข้างจะชัดเจนคือถ้าสืบได้จริงก็หนูว่าไม่น่ายากนะ
ถ้าเกิดว่าถ้าจริงก็ไม่น่าจะให้อภัย
เพราะว่า มันน่ากลัวมัน ส่อแววโรคจิตเนาะแบบนี้เนาะ
เออแล้วก็ถ้าเป็นตำรวจปลอมก็อยากจะให้คนอื่นแบบเออจะได้
จะได้คนอื่นระวังด้วยแล้วก็ทางท่านตำรวจก็จะได้ไม่ต้องแบบเสียชื่อด้วย
เธอบอกว่าหลานยังไม่ได้ไปแจ้งความนะครับกำลังพูดคุยหารือกันอยู่
แต่ส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นตำรวจปลอมน่าจะแอบอ้างเอาเสื้อตำรวจมาใส่
แต่งตัวคล้ายคล้ายกับตำรวจก็เลยเอาเรื่องนี้เนี่ยมาเป็นอุทาหรณ์นะฮะ
แล้วก็อยากให้ตำรวจจริงช่วยตรวจสอบให้หน่อยว่าคนนี้เนี่ย
เป็นตำรวจปลอมหรือไปแอบอ้างอะไรหรือเปล่า
แต่ผมว่าถ้ายังไงก็แจ้งความก็ดีกว่านะ ครับค่ะใช่ค่ะ